นะครับฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิดไปติดตามกันหน่อยวันนี้ร้านที่เราจะไปดูนั่นก็คือ
คือร้านอาหารใต้คือร้านเกล็ดแก้วร้านนี้นี่เองค่ะคุณผู้ชม อาหารใต้ร้อยแรงร้านนี้อยู่ที่เมืองทองธานีนะคะ
ขายในราคากลางไม่แพงมากราคาสบายกระเป๋าแต่ว่าได้คุณภาพเหมือนเดิมค่ะ
กับชุดน้ำพริกไตปลาที่เอาไว้ทานคู่กับผักสดผักลวกหรือไข่ต้มก็อร่อยอร่อย
จัดเซตมาให้ดูแบบนี้โอ้โหน่าทานจริงอยากจะสั่งเหลือเกิน
เข้าไปได้นะคะตามช่องทางที่ปรากฏอยู่ตรงนี้หรือใครจะถ่ายรูปเอาไว้ก็ได้เลย
หนึ่ง สอง สาม ร้อยจังหู้เลยนี่ส่วนใครจดไม่ทันนะคะ
อยากจะสั่งมาทานรวมไปถึงคุณผู้ชมที่อยากจะให้ไทยรัฐทีวีช่วยโปรโมทร้าน
เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับเป็นกำลังใจให้กันแบบนี้ในทุกๆวันครับ ค่ะ